คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
จับภาพไว้ได้เลยเพราะว่ากล้องวงจรปิดสามารถที่จะจับภาพเห็นผู้ชายสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ซ้อนท้ายกันมาสุดท้ายเอาน้ำมันมาราดรถคันหนึ่ง
จุดไฟเผาพลึบเลยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจอดรถลงมาแล้วก็เอาน้ำมันมาราดแล้วก็เผาเนี่ยพลึบแบบนี้นะฮะ
ใช่ ค่ะ กล้อง วงจรปิดบริเวณหน้าห้องเช่าในพื้นที่หมู่สามตำบลนาเหรงที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ก็เห็นชัดเจนนะฮะคนร้ายเป็นชายสองคน
คนซ้อนท้ายเนี่ยแหละฮะลงมาใช้น้ำมันราดใต้ท้องรถยนต์นิสสันเซฟิโร่สีเหลืองทะเบียนกไก่ลอลิงหกเก้าหกนครศรี
แล้วก็จุดไฟเผานะฮะโอ้ไฟลุกท่วมแบบนี้ผู้ก่อเหตุใช้เวลาไม่ถึงห้าวินาทีก่อนจะขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์
ขี่แล้วก็ซ้อนหลบหนีกันไปอย่างรวดเร็วนะครับทีนี้ฮะผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของรถก็คือนาย
ยุรวัฒน์เพชรนินอายุ สามสิบเจ็ด ปี เปิดเผยแบบนี้ บอกสาเหตุเบื้องต้นนะคาดว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวนะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจจะต้องตรวจสอบว่ามีเหตุขัดแย้งส่วนตัวถึงมีการแก้แค้นมาเผารถเผาราอะไรกันแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
ตำรวจสพนพิตำตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบรถยนต์สีเหลืองคันนี้ถูกไฟไหม้ท้ายจนเสียหายนะครับ

จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนี
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีแล้วก็สอบสวนหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ